ไปบ้านลุงพลคือวันนี้เนี่ยคนก็ยังมารอรับมาไปหาไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
กันเช่นเคยนะคะก็ย้ำแหละว่ามันก็คือเหตุการณ์ที่มันสืบเนื่องมาจากคดีของน้อง
ชมพู่ที่น้องเนี่ยเสียชีวิตโดยที่ตอนนี้ก็
ทางการสืบสวนเขาทำงานกันอยู่แหละก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรแบบไหนบ้าง
เพราะทางตำรวจยังไม่ได้ออกมาแถลงคนก็เลยให้ความสนใจไปที่หนึ่งในคนที่ถูกสงสัย
โดยแม่ของน้องชมพู่ก็คือลุงพลก็กำลังใจก็ล้นหลามมานะคะ
นี่นาริสก็ไปดูมาด้วยบอกว่าหน้าบ้านลุงพลเนี่ยเป็นแทบจะเป็นตลาดนัดย่อมแล้วนะ
พู่ ใช่คือณตึงเครียดเลย
เวลานี้ชาวบ้านกกอกเขาก็มองว่าเขาก็ถือว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เขาก็ไปขายของขายเสือขายอาหารนี่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทุกอย่างเลย ใช่หลายคนก็อะไปซะหน่อยแวะกันไปนะคะ ใกล้แล้วนี่วันนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้ว
พลก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะวันนี้ไม่ออกไปไหนเลย
รอรับแขกอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยนะคะซึ่งมีคนมามอบของ
แล้วก็ขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมากที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง
อะทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจก็คือถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวน้องชมพู่มาโดยตลอดอยู่แล้วเนี่ย
ก็จะรู้ว่าหนึ่งในนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ลงมาทำคดีนี้
อย่างใกล้ชิดเข้มข้นลงพื้นที่เองเนี่ยก็คือว่าที่ผบตรคนใหม่คนที่ยี่สิบสองนะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขตอนนี้ตำแหน่งของท่านเนี่ยคือรองผบตร.
แต่ว่ามีมติออกมาชัดเจนแล้วว่าท่านจะเป็นพบตรคนใหม่
หลังจากที่ทางพบตรคนล่าสุดเนี่ยจะเกษียณอายุราชการในเดือนหน้านะคะ
ทีนี้คุณนฤทธิก็เลยสอบถามลุงพลด้วยว่ารู้เรื่องหรือยัง
เห็นหรือยังว่าเออเนี่ยมีรายชื่อออกมาแล้วนะว่าบิ๊กปั๊ดเนี่ย
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์เขาจะได้เป็นผอบตรคนใหม่รู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้คุณผู้ชมดูภาพตอนที่พลตรวจเอกสุวัสดิ์เนี่ย
ลงพื้นที่เป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่นะคะ
ลงพื้นที่บ้านกอกมาสองครั้งสองคราด้วยกัน
เนี่ยค่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนลงมาเลยมาติดตามคดี
ตอนนั้นเพิ่งจะเกิดเรื่องได้ประมาณสักยี่สิบวันนะคะ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคดีคืบหน้าไปร้อยละห้าสิบแล้ว
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตอนนั้นสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
เป็นเจ้าที่ส่วนไหนที่ที่จัดกำลังเข้ามา
คนคนที่เจอคนแรกนี่ก็คือเจอรองเท้านี่เป็นชาวบ้านมาหาผักหวาน

ถูกไหมไม่งั้นจะไปเจอรองเท้าไม่ได้หรอก

แล้วไอ้ที่เดินหาผักเนี่ยมันคนหมู่บ้านอื่นมา
เป็นหมู่บ้านตรงข้ามฝั่งนู้น

ก็เช็คแล้วครับชุดสืบสวนภาคเข้าไป

กันเพราะป่ามันยาวครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีเข้าไปหาของป่าในนี้เหมือนกัน
มีครับแต่ว่าเขาจะต้องขึ้นทางนี้ ขี่มอไซค์ ต้องอ้อมมา
ขี่อะไรมาขึ้นทางนี้ก็หาทางนี้ครับตรงนู้นป่ามันจะทะลุ
แล้วมีชาวบ้านกลุ่มไหนอีกที่เข้าไปทำหากินในนี้
ก็เป็นชาวบ้านเก็บของป่าอย่างเดียวเข้าใจแต่ว่ามันมีส่วนนี้ส่วนหนึ่ง
ฝั่งนู้นส่วนหนึ่ง แต่มันมีโซนอะไรอีกไหมที่มาเนี่ย ฝั่งนู้นน้อยคนที่จะมาฮะ
ไม่มีครับมีแค่สองโซนเนี่ยเหรอครับโซนโซนหมู่บ้านที่ในพื้นที่ครับ
เนี่ยค่ะท่านก็ลงพื้นที่เองเลย
ติดตามดูเรื่องเส้นทางมันแบบไหนยังไงพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะตอนนี้ถึงไหนยังไงบ้างแล้วนะคะ
ก็ลงมาดูแลเองตลอดเลยท่านจำกันได้ท่านก็พูดคุยกับทั้งครอบครัวของฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่
ฝั่งลุงพลท่านก็คุยกับเกือบทุกคนในหมู่บ้านนั่นแหละเนาะที่มันมีเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้น
ทีนี้พอมีการประกาศเป็นมติเอกฉันให้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
เป็นผบตรคนใหม่ลุงพลคิดเห็นยังไงบ้างลองไปฟังเสียงลุงพลกันนะคะ
ก็ดีใจครับดีใจมากๆด้วยที่ทาง ว่าที่ผบตรคนใหม่ที่จะ ส่ง นักปราบเนาะมือปราบต่างๆเข้ามาช่วย คลี่คลายคดีน้องชมพู่
ก็อยากจะให้ท่าน ทำงานเพื่อประเทศชาติและก็ประชาชนทุกคนครับ ทำงานแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา
ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็แล้วแต่ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านตลอดไปครับ
ก็เท่าที่ดูทุกวันนี้ก็ ถ้ายังไม่มีการแถลงก็ยังคงเป็น หนึ่งในผู้ต้องสงสัยในสายตาของพ่อแม่เขา
เนี่ยแหละค่ะจริงๆแล้วก็ถ้าจำได้สิ่งที่ลุงพลต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือความชัดเจนในในแง่ของการที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยของครอบครัวเนาะครอบครัวน้องชมพู่แล้วก็สายตาของสังคมนะคะก็อยากจะได้ความชัดเจนอยากให้ตำรวจออกมาพูดทำนองว่าตกลงแล้วเนี่ยเขายังอยู่ในข่ายของผู้ต้องสงสัยหรืออะไรหรือเปล่าเพราะลุงพลบอกว่าถ้าเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนเนี่ยลุงพลก็ไม่สามารถกลับ

กับแม่น้องชมพู่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งคุณนฤทธิ์เนี่ยได้แวะไปที่ฐานเก็บกระดูกของน้องชมพู่ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีคนเอาของไปให้ชมพู่ด้วยนะ แล้วก็ถูกรางวัลด้วย ทีมข่าวก็เลยไปบ้าง เอานมเปรี้ยวที่น้องชมพู่ชอบดื่มอะค่ะ เอาไปให้น้องชมพู่ แล้วพอไปสังเกตดูเนี่ยค่ะ ก็มีคนเอาของมาให้น้องชมพู่เยอะจริงๆ ก็เป็นของสวยของ
งามนะคะสำหรับผู้หญิงอะเนาะพวกตลับแป้งลิปสติกอุปกรณ์แต่งหน้าต่างๆเนี่ยค่ะก็มีคนเอามาวางไว้ให้น้องเยอะเลย